ดูเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมนะคะเอามาเตือนภัยธาตุแมว
ธาตุแมวนี่ก็คือคนที่หลงรักแมวนะคะเตือนภัยเพราะว่ามีคนหลายคนเนี่ยโดนหลอก
มูลค่าความเสียหายหลายแสนบาทเกิดอะไรขึ้นขยายความแบบนี้นะคะ
ท่านนี้ค่ะนี่แหละค่ะคนที่ตกเป็นเหยื่อแล้วก็โดนหลอกนะคะ
ชื่อว่าคุณสันธนัทหล่อรัตนวงศกุลอายุห้าสิบเก้าปี
เป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาที่อายุทยา
เนี่ยเล่าให้นักข่าวเราฟังแบบนี้ค่อยขยายความค่ะ
คุณสันทนัทเนี่ยเล่าบอกว่าได้แชทติดต่อไปซื้อขายลูกแมว

คือเขาเนี่ยเป็นธาตุแมวเขาชอบแมวมาก

ก็เลยอาจแชทกลับมาบอกว่าเนี่ยเสนอขายลูกแมวตัวนี้ในราคา ห้าพัน บาท
เดี๋ยวนะติดต่อกันตั้งแต่ตุลาคมปีที่แล้ว
นัดกันจะส่งมอบต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เฮ้ยทำไมหลายเดือนอะ
ทำไมไม่ซื้อขายแล้วก็ส่งมอบเลยอะ
มันมีเหตุผลค่ะคุณผู้ชมเนื่องจากว่าลูกแมวเมื่อสักครู่เนี่ย
มันยังเล็กเกินไปยังต้องกินนมแม่
ยังต้องกินนมแม่ก่อนทีนี้ทำยังไง
คุณสาธนัทบอกว่าเข้าใจได้ไม่เป็นไร โอนตังไปตั้งแต่ตุลาปีที่แล้ว
เดี๋ยวนัดมอบก็คือมกราคมปี สองพันห้าร้อย

แต่ปรากฏว่าอ้าวทำไมทำไมยังไม่ส่งมอบให้สักที
ปรากฏว่าเอาอีกแล้วบอกว่าให้เหตุผลเดิม
บอกว่าอ๋อก็แมวมันยังเล็กไงเดี๋ยวให้มันหย่านมแม่ก่อน
สุดท้ายค่ะก็เลยเสนอลูกแมวอีกตัวหนึ่งสายพันธุ์เดิมเลย

เอ้าคุณสาธนัทก็อยากได้เขาก็เอาอะค่ะ
ปรากฏว่าโอนเงินไปอีกแล้วห้าพันบาท
สุดท้ายบอกว่าเดี๋ยวจะเอาแมวมาให้
วันที่แปดมกราคมที่ผ่านมาไม่ยอมเอาแมวมาให้ค่ะ

ทีนี้คุณสานัทก็เริ่มเอกใจแล้วมันแปลกทะแม่งทะแม่งนะคะ
ก็เลยเข้าไปในกลุ่มคนรักแมว

โดนแจ้งเตือนว่านี่คือมิจฉาชีพหลอกขายลูกแมว
เท่านั้นแหละค่ะถึงจะรู้ว่าอ๋อนี่คือโดนหลอกใช่ไหมนะคะ
แล้วคุณสานัทติดต่อไปที่ผู้เสียหายคือหัวอกเดียวกันเป็นเหยื่อเหมือนกัน
นับสิบรายถูกหลอกพฤติกรรมเหมือนกันเลยนะคะ
มูลค่าความเสียหายนี่คือหลักแสนบาท
คือตอนนี้กลายเป็นว่าผู้เสียหายรวมกลุ่มกัน
เพื่อตั้งเพจขึ้นมารวมกลุ่มผู้เสียหาย
เพื่อช่วยเหลือกันในการติดตามตัวคนร้ายนะคะ
แต่ไปแจ้งความดีไหมคะ แจ้งความ
แจ้งความดีกว่านะคะให้ตำรวจช่วยอีกแรงหนึ่งด้วยนะคะ
จะได้ไม่ไปหลอกใครอีกนะ ใช่ค่ะ